ตื่นกันหรือยังคะเก็บขยะกันหน่อยค่ะคุณค่ะก่อนที่กรุงเทพมหานครก็จะปรับเพิ่มราคาและอีกอย่างหนึ่งนะฝนมันตกตั้งแต่เช้าไง
พอตกแต่เช้าแบบนี้ขยะมันก็เกิดการก็ต้องมาเก็บกันค่ะ
ทักทายกันแบบนี้คุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะ
แล้วใครเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยจะเก็บกวาดบ้านอะไรก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยเพราะว่าช่วงนี้เจอฝนกันเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม
ตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันจะได้เตรียมแผนรับมือกันให้อย่างดีเลยนะคะ
ช่วงนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยขึ้นปกคลุมบริเวณต่างทั่วประเทศไทยทุกภูมิภาคก็ว่าได้เรียกว่าชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าเลยจริงๆนะคะ
โดยเฉพาะทางตอนบนตอนกลางแล้วก็ตอนใต้เนี่ยเจอฝนเรียกว่าร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่กรุงเทพมหานครก็เจอกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนะคะ
เรื่องของกระแสลมยังคงเป็นปัจจัยหลักนะคะเพราะว่ายังคงมีอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นมาตอนกลางของประเทศพร้อมกับมวลอากาศเย็นจากทางจีนแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนกลางทำให้เกิดลมตีขึ้นไปปะทะกันตรงกลางของประเทศเกิดฝนฟ้าคะนองกันได้นะคะแล้วก็ยังมีลูกเห็บตกลมแรงแล้วก็อาจจะเกิดความเสียหายได้บริเวณไหนบ้างตรวจสอบ
กลุ่มเมฆนี้เลยคุณผู้ชมคะจะพาดผ่านไปทั้งแถบตอนกลางตอนใต้นะคะขึ้นไปทางตอนเหนือและแน่นอนค่ะต้องเฝ้าระวังกันนะคะช่วงเย็นวันนี้จะมีฝนตกหลายๆพื้นที่เหมือนที่เราคาดการณ์กันมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะจะสังเกตว่ากลุ่มเมฆเนี่ยโอ้โหขึ้นปกคลุมกันหมดเลยชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าแน่นอนนะคะส่วนของคลื่นลมค่ะฝั่งอันดามันนั้นจะมีคลื่นสูงมากกว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินเข้มนี้จะมีคลื่น

ฉ่ำบ้างบริเวณจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ภาคตะวันออกก็ตกเพียงเท่าๆกันเลยนะคะประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ว่าฝั่งอันดามันสิคะจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลย
แล้วก็มีฝนตกมากหน่อยระวังกันแถบระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะคะ
กรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสามสิบของพื้นที่
บางพื้นที่อาจจะตกบางพื้นที่อาจจะไม่ตกหรืออาจจะร้อนไปเลย
ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันให้ดีนะคะจะได้เฝ้าระวังไม่ให้เกิดผลกระทบ
และที่สำคัญบ้านใครมีขยะเก็บให้ดีนะแล้วถ้าหากว่าทิ้งเกลื่อนกลาดไปอุดตันท่อระบายน้ำเนี่ย
มันจะลำบากเอางี้ลาไปก่อนเก็บขยะก่อนสวัสดีค่ะ
ฝนก็ตกอีก